ตำบลปลายนาสวนที่จังหวัดกาญจนบุรีจนเสียชีวิต
ข่าวนี้ไทยรัฐทีวีก็นำเสนอกันไปแล้วเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
ความคืบหน้าล่าสุดในเรื่องนี้นะคะคนยิงก็ให้การรับสารภาพแล้วว่า
ปมการก่อเหตุเนี่ยมาจากเรื่องชู้สาวไม่ใช่ยิงผิดตัว
เพราะคิดว่าเป็นแก๊งมอดไม้ตามที่เคยกล่าวอ้างค่ะ
พันตำรวจโทพรชัยเพชรเจริญรักษาราชการแทน
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรด่านแม่แฉลบจังหวัดกาญจนบุรี
เปิดเผยว่าภายหลังสอบปากคำนายทรงวุฒิอุดมพนักงานพิทักษ์ป่า
เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าสลักพระประจำหน่วยแม่ละมุ่น
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลปลายนาสวนเสียชีวิต
เหตุเกิดบนถนนสายแม่ละมุ่นห้วยแม่ปลาสร้อย
ในตำบลด่านแม่แฉลบเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาค่ะ
โดยในตอนแรกนะคะนายทรงวุฒิก็อ้างว่ายิงผิดตัว
เพราะคิดว่าเป็นแก๊งมอดไม้นั้นล่าสุดตรวจสอบคำให้ปากคำแล้ว
นายทรงวุฒิบอกว่าสารภาพนะคะว่าเป็นการจงใจยิงค่ะ
และทำไปเพราะเรื่องชู้สาวหวาดระแวงกลัวว่าภรรยาอาจจะคบหาอยู่กับผู้ตาย
ไม่ได้เป็นการเข้าใจผิดคิดว่าเป็นแก๊งมอดไม้แต่อย่างใด

ซุ่มอยู่ตลอดเวลาดู ในวันเกิดเหตุก็เลยซุ่ม ซุ่มอยู่ที่เกิดเหตุ
คดีนี้พนักงานสอบสวนก็จึงแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
โดยไตรตรองนะครับมีอาวุธและเครื่องกระสุนปืน
โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็พาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้าน
ทางสาธารณะโดยที่ไม่มีเหตุอันควร
จากนั้นนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพสามจุด
ก่อนนำไปฝากหางต่อสารจังหวัดกาญจนบุรีต่อไปครับ
ส่วนทางด้านของนายแพทย์เจรพัฒน์พุ่มฉายา
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลท่ากระดานอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรี
ก็ยืนยันว่าผู้เสียชีวิตนั้นเป็นคนดี
ทุ่มเทให้กับการทำงานเป็นที่รักของผู้ป่วยนะคะ
ส่วนประหลัดกระทรวงสาธารณสุขได้สั่งมอบเงิน
แล้วก็ช่วยเหลือเรื่องของการจัดงานบำเพ็ญกุศล
รวมทั้งการจัดการสิทธิประโยชน์ต่างๆให้ด้วยค่ะ